มาต่อกันที่เรื่องราวของนักร้องนักแสดงสาวมาสเซอร์อย่างแป้งโกะจินตนัดดา
ความสัมพันธ์นั้นยังคงเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น
ถึงแม้ว่าบรรดาแฟนคลับนั้นจะตามลุ้นตามเชียร์ให้ทั้งคู่ลงเอยกันก็ตามค่ะ
กระแสลุ้นของเหล่าแฟนคลับที่ส่งให้นักร้องนักแสดงสาวมาสเซอร์แป้งโกะจินตนัดดา
และนักแสดงหนุ่มสุภาพบุรุษเจ้าของฉายาสามีแห่งชาติ
จินดาโชธเป็นมากกว่าเพื่อนยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
อีกทั้งล่าสุดค่ะทั้งคู่เพิ่งจะมีผลงานถ่ายแบบ
ลงนิตยสารท่องเที่ยวคู่กันออกมาให้ติดตาม
เป็นการตอกย้ำความฟินให้กับเหล่าแฟนคลับ
ซึ่งทางสาวแป้งโกะก็เผยว่าถึงแม้จะมีเขินกันบ้าง
แต่ก็เป็นเฉพาะในงานเท่านั้น
ไม่ได้ลากยาวไปจนถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างแน่นอน
พร้อมทั้งเผยว่าความรักที่หลายคนลุ้นอยู่ตอนนี้จะเป็นไปได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของตัวเองมากกว่าเสียงเชียร์ค่ะ
แป้งว่าตอนนี้ก็เหมือนกับว่ากับชอนก็เป็นเพื่อนกันที่ที่สนิทกันประมาณหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็พูดคุยยังติดต่อกันอยู่เรื่อยยังแบบว่ามีอะไรก็พูดคุยกันได้
แล้วก็เป็นจุดที่เขาเรียกว่าอะไรก็สบายใจเป็นเพื่อนกันดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างแป้งก็เหมือนกับรู้จักกับเพื่อนเขาอยู่แล้วทั้งยิปซีทั้งอะไรอย่างงี้
ก็ไปไหนมาไหนเป็นกลุ่มก็รู้สึกว่าเออมันสนุกมันสะดวกใจกว่า
เราก็ค่อนข้างจะมีความสุขกับชีวิตที่ จะพูดว่าโสดก็ใช่อะไรอย่างนี้
ก็ยังรู้สึกว่ามันก็คล่องตัวดีนะ

สำหรับแป้งอะนะคะแป้งก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องของแบบว่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นแป้งก็มองว่าเออมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาเชียร์หรือเปล่า
ก็มีบ้างก็จะนัดแต่ส่วนใหญ่จะเป็นออกแนวเป็นคุยกันในกรุ๊ปที่เคยละครที่เล่นด้วยกันแล้วก็นัดกันไปเจอกัน